อ้อทีนี้ก็เป็นหน้าที่พ่อแม่แล้ว
แล้วต้องไปวัดกัน ใช่มันต้องมีพวกสังฆทาน
สะดอกเคาะอุปกรณ์เกี่ยวกับการทำบุญ

แล้วฉันก็อยากจะรู้ว่าไอ้อุปกรณ์ไปวัดทำบุญเนี่ย
แบบไหนราคาถูกที่สุด

อ่าคิดว่าเร็วๆนี้ครับ อ่าถ้าเร็วๆนี้ดีเลยค่ะ
เพราะว่ารู้แล้วนี่คำถามเมื่อกี้นี้ นะอุปกรณ์เกี่ยวกับไปวัดทำบุญอะไรแบบนี้ ครับผม

ไปวัดเอ่อเดือนละครั้งครับ

พี่เป๊กก็ไปแทบทุกวันเลยอะ
เอาล่ะคุณค่ะคิดว่าน่าจะได้ไหม
ปกติเราไปทำเนี่ยไปปกติไปซื้อ ถวายสังฆทาน

แต่ว่าถ้าซื้อแยกเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่

เดี๋ยวก็ดูก่อนว่ามันมีอะไรกันบ้างนะคะ

นี่ของไม่เหมือนซื้อมานะคะเหมือนไปป้นมานะคะ
อุปกรณ์ไปวัดทำบุญนะคะ

บอกได้เลยว่าเป็นทูบหอมนะคะกลิ่นลิลลี่นะคะ

ในนี้ไม่แน่ใจว่ามีกี่ก้านนะคะ

อันนี้เป็นเทียนค่ะขนาดสามบาทสิบสองเล่ม

ส่วนนี้ค่ะคือเสื้อปฏิบัติธรรม
สีขาวบริสุทธิ์ผุดผ่องเหมือนพี่เป๊กเลย
นะคะจิตใจพี่เป๊กก็บริสุทธิ์ผุดผ่องอย่างนี้เลยค่ะ

นี่คือผ้าอาบน้ำสำหรับพระสงฆ์ ส่วนอันนี้ค่ะเป็นชุดสังฆทานเลยแบบที่คุณเคยใช้ทั่วไป ครับ
ทั้งหมดเนี้ยซื้อมาจากที่เดียวกันราคาเต็มราคาไม่รวมโปรโมชั่นเป็นยังไงมั่ง
ก็พอจะกะราคาดูครับอันเสื้อปฏิบัติธรรมนี่เคยซื้อเคยซื้อไปปฏิบัติธรรมประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทถึง ถึงสองร้อยบาท ครับผม ค่ะโอ้ บอกราคาได้เลยของเป๊กก็มีอยู่เหมือนกันนะคะแต่ว่าไม่ได้ซื้อไปสอยเอา
ถ้าคุณเรด้าพินิจพิเคราะห์เสร็จสับเรียบร้อยแล้วพร้อมอยู่แล้ว
แล้วก็ต้องคิดดูให้ดีนะคะว่าอะไรถูกสุดอะไรแพงสุด
เพราะว่าเราจะให้เรียงลำดับจากถูกสุดไปหาแพงสุด
คุณเรด้ามีเวลาหกสิบวินาที
อยากให้คุณหกสิบปีเลยแต่ว่าเป๊กกลัวเป๊กอยู่ไม่ถึง

ถ้าพร้อมแล้วหกสิบวินาทีเริ่มค่ะ
หาให้เจอว่าอะไรถูกสุดและอะไรแพงที่สุด
ดูสิคะว่าทนายอย่างเรด้า ไปทำบุญอยู่บ่อยๆเนืองๆ

ตอนนี้เวลาผ่านไปแล้วนะคะยี่สิบวิผ่านไปแล้วค่ะ
วางประจำตำแหน่งแล้วค่ะคุณเรด้าอยากสลับสับเปลี่ยนอะไรไหม
สามสิบวิเป็นของคุณค่ะ

ทูบกับเทียนเทียนกับทูบ

เข้าประจำที่ค่ะคุณเรด้า
ดูมีความไม่มั่นใจและสับสนเล็กน้อย

จากตรงนู้นมาฟึ๊บตรงนี้ทีเดียวเลยไม่ได้สลับเลย
คือจริงๆ ลังเลระหว่างธูปกับเทียนนะครับ

นั่นแหละ แล้วก็คิดไปคิดมาธูปมันเบากว่า

แต่ถ้าเรียงได้ครบถูกต้อง
จากถูกที่สุดไปหาแพงที่สุด

นี่คือลำดับของเรียงราคาที่คุณเรด้าเลือก

ช่วงหน้ามาลุ้นกัน